มาข่าวโดมปกรณ์ลำ โดมให้เลข อยู่ไหนอะ
คือไม่ต้องหรอกคนทุกคนก็เวลาเจอโดมเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นในไอจีหรืออะไรทุกคนก็ไม่ได้สนใจ

โดยเฉพาะบรรดานักข่าวเนี่ยโอ้โหอันนี้

ไงเธอ แล้วก็หลังเนี่ยหมายถึงว่า
ดูรูปดูรูปดูรูปนี้รูปนี้เป็นที่มานี่

แล้วมาตรงหัวผมพอดีเลย แต่ถ้า

คนก็เลยไปถามว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงเจอกระแสโฟกัสจุดตรงเป้าเนี่ยจุดแต่ตรง
จุดสำคัญ รูปนี้ใครลงอะกระเทยช่างแต่งหน้ามาถ่ายเลย
ก็ใช่ไงตั๊กทะแหลด ตั๊กทะแหลดไง ตั๊กทะแหลดเรื่องพวกนี้ปกติเนี่ยโอ้ตายแล้ว

พี่โดย อายเขาไหมกล้องเขาถ่ายอยู่อะ

คือคนโดมก็ตอบมาว่าผมเพิ่งเห็นภาพนี้เหมือนกัน
จริงมันเป็นช่วงที่ผมเข้าคลาสเรียนแสดงกับมอมไม่ได้ออกกำลังกาย

เหมือนมดดำมีเขาอยู่
แล้วก็เนี่ยมันเป็นภาพยกขาสูงจริงภาพนั้นก็น่าโฟกัสอยู่นะครับ
เขาว่างั้นนะคือการเรียนแต่ละครั้งเนี่ย

อะไรอยู่แล้ว มันก็เหมือนเหมือนกับคนอื่นเขา
กำลังกายกันแหละรู้ป่ะว่าภาพเนี้ย

ขนาดนั้นเลยเหรอฮะคือมันไม่มีอะไรหรอกผมคิดว่ามันเกี่ยวกับ
แสงและเงามากกว่าอุ้ย แสงและเงาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คือคุณเป้อารักษ์ป่ะคะ คุณเป้ไม่มีแสงและเงา คุณเป้คุณเป้ข้างหลัง แสงและเงาเป้ไม่นั่นเลย เขาใช้คำว่าคุณนะฮะ เป้แต่เป้เป็นคนขี้อาย คุณเป้เป็น

ค่อนข้างเยอะเขาอาจจะมองว่าผมสามารถใส่กางเกงได้เยอะ

ทำไมช่วงนี้หันมาออกกำลังกายอย่างหนัก
ผมชอบครับผมชอบเล่นโยคะด้วยกัน

หลายคนเอาไปตีเป็นตัวเลข
จริง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวเลขอะไร
อีบ้า ทำไมมันเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วเธอ ทำไมอะ อ้าว

เอาเป้าเขาตรงนั้นเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์พอดี
อันนั้นมันเต่านะร้อยเอ็ด
อันนี้พญาเต่านา
พญาเต่า นี่พญาเต่าเลย
อารักอารักขี้อายเนาะ
อารักเขาอายเขา โอ้โดมลดจังเลย
เห็นไหมล่ะอยากไปเรียนกับหม่อมน้อยบ้างจังเลย
เดี๋ยวพี่มาเรียนหมายถึงว่าพี่จะอยู่แถวหน้าเลยใช่ไหม

คุณโดมขาเขาตรงเป๊ะเลยเห็นไหม